มาถึงเรื่องกล้วยที่ไม่กล้วยเลย
เจ้าของเขาตามหากล้วยใครขโมยไป

ขโมยสองสามทีแล้วเจ้าของเขาเลยทำตำหนิบนตัวกล้วยไว้

ไปที่สวนกล้วยที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

ถูกขโมยกล้วยน้ำว้าที่ปลูกขายไว้นะครับ
ถึงขนาดพ่นสีเป็นตำหนิไว้แล้วแบบนี้

กล้วยคั่วสีแดงแต่จริงเจ้าของเขาก็คือเขาพ่นสีไว้นะครับ
โดยร้อยตำรวจเอกทรงพลตันเจริญรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีนะครับได้ตรวจสอบสวนกล้วยกว่า สี่ ไร่ของนางสาวสิริพร
ยี่ทองอายุ สี่สิบหก ปีในพื้นที่บ้านหุบกระทิงหมู่สิบตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่ง
หลังจากที่คนร้ายเข้าไปขโมยกล้วยน้ำว้าในสวนบริเวณท้ายสวน
พบร่องรอยคนร้ายตัดรั้วเชือกเข้าไปขโมยกล้วยน้ำว้าจำนวนมาก
ตื่นเช้ามาโอ้โหกล้วยโดนตัดแล้วหายไปเนี่ยเหลือแต่ต้นเนี่ยหวีกับเครือนี่หายไปไหนหมดนะครับ
เจ้าของสวนบอกว่าตัวเองได้เข้าไปดูกล้วยในสวนแต่พบว่ากล้วยน้ำว้าหายไปจำนวนมาก
รวมทั้งคนร้ายยังตัดต้นกล้วยทิ้งไว้ด้วยนะฮะคือทำลายต้นกล้วยของฉันไปด้วยคุณ
โดยก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันถึงสองครั้งมาแล้ว
ล่าสุดก็อุตสาอุตสาอุตสาอุตสานะฮะใช้สีสเปรย์เนี่ยพ่นทำสัญลักษณ์ไว้ที่ขั้วหวีกล้วยแบบนี้
แต่ก็ยังถูกคนร้ายเข้าไปขโมยอยู่ดี
เบื้องต้นก็ทราบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเป็นภาษณะและก่อเหตุคนเดียวนะครับ
โดยอาศัยช่วงเช้ามืดและตรงกับวันพระเกือบทุกครั้ง
เจ้าของก็คิดสิทำไมขโมยวันพระนะ
เข้ามาก่อเหตุ แล้วก็อย่างที่คุณสุภัสราบอกช่วงนี้นะราคากล้วยในราคาแพงแล้วนะครับ
เจ้าของสวนได้ฝากไปยังผู้ที่พบกล้วยที่อาจจะมีตำหนิสีคั่วสีแดงแบบนี้นะครับ
ก็ขอให้แจ้งเบาะแสด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวคนร้ายขโมยเรื่องกล้วยแต่ไม่กล้วยเนี่ยต่อไปนะฮะ